ของคุณแม่คนนี้นะคะ
เขามีอาชีพขายข้าวโพดต้มกล้วยต้มมันต้มแบบนี้ค่ะ
เป็นอาชีพที่ใครมองแล้วก็ธรรมดาธรรมดา
แต่สำหรับครอบครัวของคุณรินแล้ว
นี่คืออาชีพที่สามารถเลี้ยงปากท้องของคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี
เรื่องราวของคุณรินจะเป็นยังไงไปชมค่ะ
ช่วงนั้นก็เป็นหนี้เยอะด้วยจ้ะก็ตอนนั้นไปยืมหนี้นอกระบบหนี้นอกระบบ
เครียดนอนไม่หลับมันไม่มีเงินในกระเป๋าเลยกระเป๋าเลย
พี่ก็ช่วยพ่อช่วยแม่ทำไร่ทำนาจ้ะ
แล้วเราเริ่มเข้ามาใช้ชีวิตที่กรุงเทพนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปีที่ผ่านมาจ้ะก็เข้ามาเพราะทางบ้านมันไม่มีอะไรทำ
พี่ก็เลยเข้ามากรุงเทพมากับแฟนแต่ว่าเป็นแฟนเก่า
เลิกกันไปแล้วอะจ้ะก็พอเลิกกันพี่ก็กลับไปอยู่บ้านสักพักนึง
พี่ถึงลงมาอยู่กรุงเทพก็มาเจอพ่อคนนี้จ้ะ
ก็เลยมาเริ่มต้นขายข้าวโพดกันใหม่
ก็วันหนึ่งก็ห้าหกร้อยอยู่นะถ้าไม่หมดจริงวันหนึ่งได้แต่ทุน
เครียดแบบนอนไม่หลับ
ไหนต้องมาซื้อแพมเพิร์สให้ลูกอีก

พอได้ทุนขึ้นมาหน่อยก็ขายอยู่ถึงเที่ยงคืน
ถ้าวันไหนดีหน่อยก็สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ได้กลับบ้าน

รู้สึกอยากช่วยอยากอุดหนุนค่ะ
คนสู้ชีวิตเหมือนกัน คนบ้านเดียวกันค่ะ

ชีวิตต้องดิ้นรนเป็นกำลังใจให้จ้ะ
แล้วก่อนที่จะมีรถพ่วงนี้พี่ลินขายยังไง

เชื่อไหมพี่เข็นจากนี่ถึงฟอร์จูนเลยนะ

ทำไมเราไม่มีเงินอย่างเขามั่งอย่างนี้
จะได้แบบไปซื้อรถมาแบบมาพ่วงไปขาย

ทำไมต้องมาเดินคือแบบ

ก็ตอนนั้นไปยืมหนี้นอกระบบ
มันมีช่วงหนึ่งที่ขายไม่ดีเราก็ต้องแบบยืมเรื่อยอย่างนี้จ้
แล้วมันก็เป็นเบี้ยหัวต่อแบบเหมือนมันไม่หมดสักทีอย่างนี้

เหมือนมันไม่มีเงินในกระเป๋าเลย
เพราะว่ามีไอ้ตัวเล็กบางทีกลับเข้ามา

ถึงเหนื่อยก็มันก็แบบทำให้หายเหนื่อย
แต่ก็คือทำไปเรื่อยเพราะพี่จบแค่มสาม
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะไปทำอะไรอย่างนี้
ก็ขายอันนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เลย

แต่ก็มันก็ต้องมีช่วงที่เราขายไม่ดีมั่งดีมั่งอย่างนี้

เราต้องสู้สู้ต่อไปแบบคือเหมือนเพื่อลูกเพื่อแม่

แต่พี่ก็คิดนะว่าถ้าสู้ต่อไปเราก็อยู่ได้

ก็อยากให้สู้ไม่อยากให้คิดแบบท้อแล้ว

คือเขายังรอแบบการช่วยเหลือจากเรา
อย่างนี้เหมือนครอบครัวอย่างนี้จะอยากให้สู้ไปเรื่อยๆสักวันมันต้องเป็นวันของเรา อย่างที่คุณริน
ท้อนะคะ ถ้าเราท้อแล้วคนข้างหลังเราจะยังไงอะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคุณรินรวมไปถึงครอบครัวด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุนข้าวโพดต้มกล้วยต้มมันเผือกต้มนะไปกันได้นะคะซอยเกียรติ
ชัยสี่แยกฟอร์จูนกรุงเทพนี่แหละค่ะคุณรินเนี่ยเขาจะขายตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มนะคะแต่ถ้าของยังไม่หมดก็จะขายไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ

ว่าเธอขายตรงไหนหรือไปสั่งล่วงหน้าก็ได้นะคะ

และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด นะคะ
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก็ได้เบอร์โทรศัพท์ของเธอนะคะ